ไปที่จังหวัดแพร่ครับคุณผู้ชมครับ

ลูกชายเสพยาคลั่งยาแล้วอารวาสทำลายข้าวของ
พ่อเห็นท่าไม่ดีลูกจะเผาบ้านตัวเอง
ไปเข็นแร่ คือแม่เนี่ยเพิ่งจะไปผ่าตัดหัวใจมา
เข็นหนีออกจากบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
ใครเสพยาอยู่คุณดูข่าวนี้นะแล้วคุณดูตา

ติดที่คุณเสพเข้าไปมันอาจจะทำร้ายคุณแบบนี้

นี่มีภาพหลายมุมเลยนะครับ
ถึงอากับกริยาอาการของเขา
ว่ามันคลั่งมันอารวาสเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
โมงเช้าวันนี้ครับตำรวจสภบ้านกวางนะครับ
ร่วมกับตำรวจขอไปฮะตำรวจสภบ้านกลาง
ร่วมกับกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

นำกำลังเข้าจับกลุ่มในตั้มอายุสี่สิบสามปี
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอสูงเม่น
นะครับหลอนยาคลั่งอย่างหนักอารวาสนะฮะ
ทุบทำลายข้าวของบอกเดี๋ยวจะเผาบ้านด้วย
พอตำรวจไปถึงนะครับพบกับในต้อมเนี่ยขังตัวเองอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมตั้มทำไงตั้มด่าฮะ
ด่าแล้วปลาของใส่สุดท้ายตำรวจไปควบคุมตัว
เอาไว้ได้แบบนี้ พอจับได้ ตั้มยังดีด
เนื้อตัวนะครับเหมือนจะชักเกร็งมือไม้เนี่ยนะฮะชักเกร็งไปหมด
กระตุกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าสะสมยาเสพติด
อยู่ในร่างกายมานานครับคุณผู้ชมฮะพูดจาไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่เคยจับส่งโรงพยาบาลเอาตัวไปบำบัดแล้วนะครับ
ลุงอัดกับป้าฟองแม่ของผู้ก่อเหตุ
ให้ข้อมูลบอกว่าลูกชายเนี่ยติดยาขั้นแรงเลยแหละ
แรงเลยอาการหนักเมายาทีไรอารวาสพ่อแม่
ก่อนหน้านี้ก็เอามอเตอร์ไซค์ที่บ้านไปจำนำแปดครั้ง
ไปตามถ่ายถอนคืนมาปวดหัวไปหมด
รถกระบะสองคันมันก็เอาไปขายนะครับ
มือถือเนี่ยไม่รอดหยิบง่ายเอาไปหลายเครื่องแล้ว
ล่าสุดเมื่อคืนนะครับลูกชายออกไปเล่นยาข้างนอก
พอกลับมาคุณผู้ชมครับไม่หลับไม่นอนอารวาสครับ
พอเช้ามาจะเอาไฟจากเตาแก๊สเนี่ยเผาบ้าน
ดีนะลุงมาเห็นซะก่อนก็เลยเอาน้ำมาดับได้ทัน
เห็นท่าไม่ดีนะครับเลยพาป้าที่เพิ่งผ่าตัด
โรคหัวใจมาได้สัปดาห์กว่าเนี่ย
หนีออกจากบ้านก่อนดีกว่าไปอยู่บ้านญาติ
ปล่อยลูกชายนั่งเพ้อคลั่งอยู่ในนั้นแหละนะครับ
นี่แหละฮะพิษภัยของยาเสพติดนะที่ผมบอกเนี่ย
ดูอีกทีก็ได้ว่าน่ากลัวไหมเนี่ย
เสพยาแล้วอาจจะเป็นแบบนี้ครับ